ที่ทำให้หลายคนตกอกตกใจจริงเมนเผาศพเนี่ยนะเวลาเผา
ศพเสร็จแล้วญาติพี่น้องก็จะมาเก็บกระดูกไป ใช่
ไปทำพิธงพิธีต่างมันต้องไม่มีกระดูกหลงเหลืออยู่
เลยครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีญาติของผู้เสีย
ชีวิตเขาเดินทางไปดูเมนก่อนว่าเออจะเตรียมเผาศพ
จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็เข้าไปดูในเมนจู่
ไปเจอกระดูกปริศนาเล่นเอาสับปะเลอตกอกตกใจว่า
มันไม่น่าเป็นไปได้ เพราะศพก่อนหน้านี้ ไม่ปริศนายังไงอะ
เคลียร์ทุกอย่างไปหมดแล้ว แล้วไม่ได้มีการเผา อ๋อเหรอ
ก่อนหน้านี้เลยก่อนที่จะมีคนไปเจอโครงกระดูก
แล้วก็เศษกระดูกเนี่ย เป็นการฆาตกรรม เอาแล้วมายังไงอะ
แล้วเอากระดูกมาทิ้งไว้หรือเปล่า เป็นการแอบมาเผาศพคนอื่น อุ้ยเหรอ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำพิธีในวัดหรือเปล่า มันก็คิดได้นะ
มันน่าแปลกมันน่าแปลกต้องแจ้งตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ทุกคนต้องไปตรวจสอบว่าเป็นกระดูกของใครเป็นการฆาตกรรมใคร
แล้วเอามาอำพลางที่นี่หรือไม่อย่างไรนะครับทีมข่าวลงไปที่วัดแห่งนี้ครับ
วัดสุวรรณามรามบ้านโนนหมากแง่วนะฮะที่อำเภอสุวรรณภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อวานไปคุยกับนายแว่นนายแว่นเป็นใคร
แว่นเป็นสับปะเลอประจำหมู่บ้านครับตำรวจภูทรหัวโขนไปตรวจสอบ
เก็บกระดูกไปพิสูจน์อัตลักษณ์และเบื้องต้นคาดการณ์แบบนี้
ว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางนะครับโดยลุงแว่นสับปะเลอพาอาคุณนักข่าว
คุณไปดูสิเดี๋ยวผมเปิดเมนให้คุณดู อ่า
มันมีโครงกระดูกของมนุษย์ตรงนี้ได้ยังไง คือโอเคล่ะ ค่ะ
วันจันทร์ที่ผ่านมามีงานเผาศพคนในหมู่บ้านนะฮะ
เขาก็เลยต้องไปเตรียมสับปะเลอต้องไปเตรียมเมน
เตรียมสถานที่เรียบร้อย ต้องไปเตรียมเตาเผาไปเตรียมตรงนู้นตรงนี้
แต่พอขึ้นไปเอ๊ะมันผิดปกติเอ๊ะมันมีถังสีดำอะไรสามใบไปวางเอาไว้ตรงนั้น
คือจริงแล้วเนี่ยไอ้ถังอันนี้จะเตรียมเอาไว้ใช้วิธีการล้างมือ
แล้วก็ในการที่จะมีการเคลื่อนย้ายศพต่างนะฮะ
แต่พอวันนั้นคุณลุงแว่นไปเปิดประตูเมนออกมาเตาเผาออกมา
ไปเจอโครงกระดูกของใครก็ไม่รู้แล้วถูกเผาเสร็จแล้ว
แปลกใจว่าเอ๊ะมันจะมีโครงกระดูกได้ยังไงเพราะศพก่อนหน้านี้เขาเก็บ
ทีนี้ลุงแว่นก็แบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว
แกก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจ

วัดที่มีเจ้าอาวาสจำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียวคือวัดนี้
และที่ผ่านมาเจ้าอาวาสก็ออกไปทำพิธีที่วัดอื่นติดต่อกันหลายวัน
เขาจึงเป็นคนดูแลทุกอย่าง
เพราะบ้านลุงแว่นติดวัดเลย
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่พบความผิดปกติ
เป็นสับปะเลอมานานเกือบเกือบเจ็ดสิบปี
แกบอกว่าแกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

คุณอุทัยก็บอกว่ากรณีที่ชาวบ้านสงสัยว่า
โครงกระดูกที่พบนั้นเป็นศพที่
เผาก่อนหน้านี้หรือเปล่าลุงแว่นแกจำผิดแกเก็บไม่หมดหรือเปล่า
นะฮะยืนยันนะว่าศพก่อนหน้านี้เก็บกระดูกออกไปหมดแล้ว
เพราะศพที่นำมาเผาก่อนอันนี้เป็นศพน้าชายของเขาเอง
วันที่ห้าตุลาคมนู้นนะคุณผู้ชมปีที่แล้วนะฮะ
แล้ววันที่หกวันรุ่งขึ้นตามพิธีก็ต้องมาเก็บกระดูกออกไปหมดแล้ว
ไม่เหลือแน่หลังจากนั้นไม่มีใครเผาศพเลยตั้งแต่ห้าตุลาคม
จนถึงหกกุมภาพันธ์ที่ลุงแว่นไปเจอกระดูกปริศนานี่แหละ
มันข้ามปีเลยนะแต่มันก็น่าแปลกใช่ไหมมันข้ามปี
ระหว่างนั้นมันอาจจะมีคนไปอำพลาง คือฆาตกรรมอำพลางใครก็ได้
นะฮะส่วนกระแสข่าวที่ว่าเอ๊น่าจะเป็นศพสาวธอมที่ถูกฆ่า
แล้วเอาไปเผาอำพรางหรือเปล่าคุณอุทัยเขาบอกแบบนี้ว่าหมู่บ้านนี้
มีธอมเยอะแต่ก็ไม่มีการแจ้งคนหายว่าใครหายไปใครถูกฆ่าก็ไม่มีเหมือนกัน
นะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังสืบอยู่ว่ากระดูกอันนี้เป็นของใคร
เป็นของมนุษย์หรือเปล่าหรือเป็นชาวบ้านหมาตายและแอบไปเผาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบและต้องไปติดตามในบ้านรวมทั้งในชุมชนรอบวัดว่า
มีใครแจ้งคนหายมีใครหายตัวไปหรือไม่เป็นการฆาตกรรมอำพลาง
แอบนำศพมาเผาหรือเปล่านะครับ ใช่ค่ะแต่กระดูกคนกระดูกสัตว์ดูไม่ยาก
มันต่างกันอยู่แล้ว อืม ค่ะ ค่ะ